นะคะตลาดสดหาดใหญ่จังหวัดสงขลาช่วงประมาณตีสามค่ะ
เหตุชุนละมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างทับซ้อนกันหลายเหตุการณ์

คือผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเที่ยวพอไปเที่ยวแล้วก็เมา
เมาแล้วก็ไปชอบเด็กเสิร์ฟคนหนึ่ง
พอเด็กเสิร์ฟคนนี้มีแฟนมารับ
โมโหแฟนเข้าไปอีกหึงหวงเขา
ไปทำร้ายร่างกายเขาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
ทำร้ายร่างกายเขาไม่สำเร็จอารมณ์มันค้างค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอีกทีนึง

ทะเลาะกับเจ้าของรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ทีนี้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเขาก็สู้ไม่ได้นะคะไปตามญาติมา

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมาตำรวจสภหาดใหญ่
กู้ภัยไปตรวจสอบเหตุยิงกันตายค่ะ
ในตลาดสดพลาซ่าหาดใหญ่ถนนรัฐกาลอำเภอหาดใหญ่นะคะ
ในที่เกิดเหตุพบในธงแซ่แต้อายุสามสิบแปดปี
คนนี้นอนเสียชีวิตอยู่ตรงหัวมุมถนนของตลาด
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามม.

ปลอกกระสุนปืนตกอยู่ถนนสี่ปลอก
จากนี้พบว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
ซึ่งเป็นคนที่มาซื้อของ

ถูกลุกหลงก็คือถูกกระสุน
ถูกมีดฟันได้รับบาดเจ็บทั้งหมด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

อายุสามสิบเก้าปี

ก่อนเกิดเหตุในทงผู้ตายกับเพื่อน

นั่งดื่มเหล้าในร้านอาหารริมถนนราชอุทิศ

ติดพันธุ์สาวเสิร์ฟคนหนึ่งอยู่

ของสาวเสิร์ฟที่ตัวเองไปติดพันธุ์มารับ

ของสาวเสิร์ฟคนนั้นที่ตัวเองไปติดพันธุ์นะคะ

เขาสู้ไม่ไหวก็เลยวิ่งหนีเข้าไป

ทงซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยกับเพื่อน
ขับรถกระบะตามเข้าไปเลยค่ะ

อายุห้าสิบสองปีมีปากเสียงกันสิ

ทงกับเพื่อนลงจากรถ

เพื่อนของพ่อค้าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

แต่ว่าก็ถูกกลุ่มในทงใช้มีดฟันที่คอและมือได้รับบาดเจ็บค่ะ
ว่าจนไม่เพลงมาจากคน คนขับรถเล็กถ้าจนแหลมคน คนมันต้องเจ็บ รถเล็กอะซึ่งล่วงเงียวปลือ ว่าไม่สิไม่ได้อะไร ซึ่ง ไม่ตัว
ตรงไหนมั่งว่าไม่ได้เจ็บเลยตัวอ้อยได้เลย ว่าไม่ได้อ้อยเลยแต่ก็กระต่อยผมเลย
ในช่วงที่เกิดเหตุชุลมุนมีคนถูกลุกหลงไปแล้วนะคะ
ก็คือถูกมีดฟันที่คอแล้วก็ที่มือ
แม่ค้าในตลาดเห็นเหตุการณ์พอดีค่ะ
โทรศัพท์เรียกนายไพรินอายุสามสิบเก้าปี
เป็นลูกชายของแม่ค้าในตลาดมาช่วย
เพราะหนึ่งในผู้บาดเจ็บที่ถูกฟันก็เป็นญาติด้วย
เมื่อมาถึงกลุ่มผู้ตายตรงเข้ามาหานายไพริน ที่ถูกเรียกมาเนี่ยนะ
นายไพรินก็เลยตัดสินใจชักอาวุธปืนเก้ามมยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
แต่กลุ่มของผู้ตายยังไม่ยอมหยุดค่ะ
ก็เลยยิงสวนออกไปอีกสี่ถึงห้านัด
กระสุนถูกใต้ราวนมด้านซ้ายของนายทง

อกจากนี้มีผู้ถูกลุกหลงอีกสามคน
เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีที่มากับกลุ่มของผู้ตาย
ถูกยิงที่แขนและนิ้วเท้าค่ะ
ชาวบ้านที่มาซื้อของในตลาดถูกยิงเหมือนกัน
ถูกยิงเข้าที่ขาส่วนอีกหนึ่งคนเป็นแม่ค้าค่ะ
ถูกยิงที่หัวเข่าทะลุเลย
สรุปแล้วนะคะเหตุการณ์คนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่

ล่าสุดนายไพรินนาฏเกลี้ยงอายุสามสิบเก้าปี

เดินทางเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ค่ะ
สารภาพด้วยบอกเป็นผู้ก่อเหตุจริง

เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนครอบครอง
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ส่วนผู้ที่บาดเจ็บที่ถูกลูกหลงทั้งห้าคน
ตอนนี้อาการปลอดภัยค่ะ

สรุปแล้วมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บห้ารายนะคะ